ดูเรื่องของความลี้ลับกันบ้างหลังจากที่มีคน
ไปพบเห็นดวงไฟประหลาดลูกเท่ามะพร้าวทั้งสีเขียว
ตคามจังหวัดประจีนบุรีนะคะก็เลยมีชาวบ้านกว่าร้อยคน
พากันไปบุกพิสูจน์เพราะเชื่อว่าดวงไฟที่แวบนั้นน่าจะเป็นไฟจากผีกระสือ
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปคืนนี้เพื่อไปสำรวจด้วยเช่นกันนะคะ
ผลจะเป็นอย่างไรไปดูในรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ชาวบ้านในตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
รวมตัวบุกพิสูจน์ผีกระสือหลังชาวบ้านหลายคนบอกว่าเห็นดวงไฟขนาดประหลาด
ลอยเหนืออากาศกว่าสองเมตรจึงเชื่อว่านั่นคือผีกระสือ
รถสุคลพวงมาลัยหนึ่งในชาวบ้านที่เห็นดวงไฟประหลาดเล่าว่า
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาขณะที่กำลังนั่งถักไม้กวาดที่หน้าบ้าน
ทันทีที่เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นดวงไฟประหลาดลอยไปมา
จึงเรียกเพื่อนให้มาช่วยดูและทุกคนต่างเชื่อว่านี่คือผีกระสือ
อยู่ด้วยกันหลายคนค่ะสี่ห้าคนกับเด็กนี่แหละค่ะ
ก็พอดีป้าแกเหลือไปเห็นป้าป้าคนข้างหลังเนี่ยค่ะ
เหลือไปเห็น แล้วก็เลยแกก็เลยเรียกเรียกให้ไปดูว่ามัน
มันเป็นแสงไฟอะไรอ่านี่ก็เลยลุกขึ้นไปดูระหว่างเนี้ยค่ะ
ระหว่างกลางก็ ก็เห็นแสงไฟ สีเขียวกับสีแดง
มันมันมันมันแวบอะค่ะ ค่ะผ่านระหว่างปลายไม้ปลายต้นไม้เนี่ยค่ะ
คิดว่าไม่รู้นะเคยดูแต่ละครนะเนอะ
ก็คิดว่าเป็นกระสืออย่างนี้แหละก็คิดไปอย่างนี้
ด้านนายพิเชษคุณสุขบอกว่าหลังจากทราบเรื่องจากชาวบ้านก็เดินทางมาพิสูจน์
แต่ก็ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดว่าแท้จริงแล้วแสงไฟประหลาดนั้นคือผีกระสือจริงหรือไม่
เขาก็บอกว่า เคยเจอเป็นแสงไฟลอย อยู่ประมาณสองเมตรอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนที่ผมมาเมื่อคืนนี้ก็ยังยังไม่พบนะครับเพราะว่าผมคิดว่าคนมันเยอะนะครับ
คนมันเยอะเกินมันก็เลย ถ้าถ้าผมเป็นในนี้ผมก็ไม่มาครับ
คนมันเยอะขนาดนี้มันเป็นร้อยคนเป็นร้อยจริงครับ
สำหรับคนแก่แถวนี้ที่ผมเคยถามนะครับเขาก็เคยเจอเคยพบเคยเห็น
แต่คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเขาจะเรียกเป็นอะไร
เป็นกระสือหรือเป็นผีโพงอะไรประมาณนี้ครับความเชื่อทางอีสานมันมีอยู่แล้วครับ
เรื่องพวกนี้แต่คือว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า มันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็เลยมาพิสูจน์เหมือนกันครับ
ขณะช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่พบกับชาวบ้านกว่า สามสิบ ชีวิต
เพื่อบุกพิสูจน์ผีกระสือเป็นเวลาสองชั่วโมง กระทั่งจนเกือบสามทุ่ม
ก็ยังไม่พบแสงไฟประหลาดออกมาให้เห็นตามที่ชาวบ้านร่ำลือ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน